ค่อนข้างจะจะบอกว่าล้มเหลวเลย

แล้วก็ยังไม่ตรงตามความต้องการของ

รัฐมนตรีอยากที่จะให้ได้ข้อสรุปก่อนการประชุม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำงานที่หนักพอสมควรเหมือนกันนะคะ
โดยวันนี้ก็จะมีการพูดคุยกันด้วย

วันนี้เราพูดคุยกันก่อนดีไหมคะ

ประธานสภาเกษตรกรสวนยางแห่งประเทศไทย
ซึ่งก็จะเป็นตัวแทนกลุ่มเกษตรกรสวนยางที่จะเข้าร่วมประชุมด้วยนะคะ

เมื่อวานนี้ถามในแง่ของเครือข่ายของสภาเอง
ได้อะไรจากการหารือกับผู้ช่วยรัฐมนตรีบ้างฮะ คือเมื่อวานเนี่ยผม ไม่ได้เข้าประชุมด้วยนะ แต่ว่าผมทราบความเคลื่อนไหวเพราะว่า ทาง ครับ องค์กร
กรทั้งสององค์กรที่รวมกันเมื่อวาน
แล้วก็ประชุมกันเนี่ยอยู่ใน สภาเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยที่เขาต้องรายงานตลอด มานะฮะที่ ผมได้รับทราบก็คือว่า เมื่อวานเนี่ย ก็ไม่ได้อะไรเลยเพราะว่า ครับ ท่านรัฐมนตรี ได้สั่งการให้ผู้ช่วยรัฐมนตรีคือท่านจินตนา ไปอะ
แกแกก็ รับเพื่อไปปรึกษาหารือแล้วก็กลับก่อน เพราะ เพราะว่าเกษตรกรก็คงจะลุกหนักหน่อย อืม
นะครับ แกก็กลับก่อนเลย ซึ่งไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยเมื่อวานนี้ครับ
ลงหนักหน่อย เพราะว่ามันก็ต้องเห็นใจเขาครับ เพราะว่าราคายาง ครับ
กู้เงินนอกระบบเขามาใช้อะแล้วก็ทำทำให้เขาความกินอยู่ปากท้องเขาลำบากมาก
ดังนั้นผมว่า ก็คงจะอารมณ์ของคนที่ เหลืออดที่เขาเดือดร้อนจริงๆอะ
ครับ ผมว่าคงจะทำให้ พูดแรงกันบ้างก็เป็นปกติธรรมดาของคนที่ เดือดร้อนนะครับ ครับ ครับประธานอุทัยครับ
วันนี้ที่จะมีการหาบรือกับทางกระทรวงเกษตรและสหกร
มีข้อหารือใหม่ๆไปฮะ คือที่จริงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เชิญประชุมวันนี้บ่ายสามโมงเนี่ย เป็นเรื่องของคณะกรรมการที่เคยแต่งตั้งไว้เมื่อสมัย ครับ
ที่ท่าน รัฐมนตรีชัดชัยได้ มาดำรงตำแหน่งไป
ใหม่ได้แต่งตั้งแล้วให้ ให้สิบสถาบันที่เป็นเกษตรกรนะ ร่วมประชุมกับหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง
ส่วนใหญ่เอ่อแล้วก็ตั้ง คณะทำงานขึ้นมาเจ็ดคณะให้ไป ทำงาน ครับ
แต่ว่าพอตั้งคณะทำงานไปเจ็ดคณะให้ทำงาน
กยทก็มัวแต่วุ่นงานส่วนตัวซะคือมัวแต่เกี่ยงกันในเรื่องตำแหน่งต่างๆ
ไม่ได้มาดูแลพี่น้องเกษตรกร เลย
ไอ้เจ็ดคณะก็เลยประชุมครั้งเดียวแล้วมาสรุปอะไรไม่ได้
โลเลโลเลก็อยู่งั้นก็เลยทำให้พี่น้องเกษตรกรเดือดร้อนขึ้นมาจนทุกวันนี้ครับ
แสดงว่าวันนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการบริหารเหรอฮะ
คณะกรรมการที่รัฐมนตรีแต่งตั้งแล้วก็ จะแก้ไขปัญหายางพาราทั้งระบบนะฮะ อ่าฮะ อ๋อครับค่ะ
เมื่อวันเมื่อประชุมวันที่เจ็ดที่เจ็ดเนี่ยก็ชุดใหม่ก็มีอยู่แล้ว
ครับ ค่ะแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าคณะไหนเป็นคณะไหนเหมือนกันตอนนี้
ค่ะ ท่านประธานคะแล้วในวันนี้เนี่ยที่จะมีการหารือกัน
มีแนวทางยังไงบ้างคะสำหรับการหารือวันนี้
ก็แน่นอนนะครับวันนี้ต้องหารือกันหลายประเด็นนะครับ
เพราะว่าเรื่องของยางเนี่ย อันดับแรกเนี่ย ผมว่าเราอย่าไปนึกว่า
ทุกคนชอบพูดว่าทุกคนร้องเป็นเสียงเดียวกันแบบ
แผ่นเสียงตกร่องเอาว่า โอ้ยยางราคาเอ่อน้ำมันราคาตก
เศรษฐกิจไม่ดีทำให้ยางมันต้องเป็นไปตามกลไกตลาด
ผมว่าแต่สิ่งเหล่านี้ถ้าพูดกันอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะฮะ
เพราะเราเดือดร้อนจริงเป็นกลไกตลาดเราต้องหา
ทางอ้อมโดยที่ให้เขาอยู่ได้
ไม่ใช่ว่าถ้าไปบอกว่ามันราคาตกต่ำก็
เป็นไปตามกลไกโอเคผมยอมรับแต่อย่าลืมนะ
ที่เราเรียกร้องบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เอายางในสต๊อก
เนี่ยที่มันเป็นกลไกตลาดโลกเนี่ยเอายา
มีความตั้งใจจริงนะมันสั่งไปจริงเพราะผมนั่งอยู่ในกอย
กนยการกนยด้วยกันเนี่ย
ไปใช้ ครับ ราดถนนผสม
ยางมะตอยเอายางผสมห้า
แต่ผมว่าสมบัตินี้ก็เกี่ยงนู่นเกี่ยงนี่
ไม่มีในทีวอาร์เดี๋ยวจะถูกตรวจสอบบ้างละ
ผมว่าสิ่งเหล่านี้มัน พูดมาตั้งแต่ปีสามสามนู่นนะผมเป็น กรรมการอยู่นะฮะ ครับ
อธิบดีทั้งหกเจ็ดคนแล้วมั้งที่รับฟังแล้วก็ไม่เคยปฏิบัติเลย
คือครูไทยจะสะท้อนว่า สั่งการมานานพูดมานาน
แต่ว่าในความเป็นจริงมันยังไม่เคยเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
ไม่เคยเกิดขึ้นพอสิ้นปีก็บอกว่าไม่มีในทีโออาร์
แล้วก็ไม่ได้ งบประมาณไว้มันเกินงบประมาณ
จริงผมว่ามันก็ไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์เพราะยางขนาดนี้
ผมว่าไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์แต่มันพ้นสิบเปอร์เซ็นต์แต่มันพ้นถึงสี่เท่าห้าเท่าตัว อืมครับ
ผมว่าไอ้การทนไปเนี่ยมันจะทำให้ถนนมันไม่เป็นอะไรมันดีขึ้นเกินไป
ก็เลยไม่มีค่าซ่อมหรือเปล่าไม่ ไม่รู้นะความคิดอืม
ผมนะผมก็คิดตามเกษตรกรของผมแหละ

คือเมื่อวานี้ทางรัฐบาลเองก็มีการคำสั่งนายกรัฐมนตรีให้ แปด กระทรวงที่เกี่ยวข้องและการ
การรับซื้อราคารับซื้อยางแผ่นดิบชั้นสามในกิโลกรัมละ
ว่ายังไงครับ คือผมเอ่อก็ต้องยอมรับแล้วเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับราคายางที่ตามกลไกตลาดโลก ผมก็เรียนเรียนแล้วแล้ว แล้วก็พูดกันแล้วพูดซ้ำพูดซากกันอยู่แล้ว เอ่อเราก็ต้องยอมรับ ครับอืมครับ
แต่เราก็ต้องทำทุกวิถีทางให้ยางมันขึ้นราคาขึ้นไปเรื่อย
ไม่ใช่ปล่อยตามยฐากรรม

เพราะว่าเขาให้ค่าพรีเมียมสามหยวน มันก็ต้องเอามาใช้ประโยชน์นะ
ให้เอากลไกของ ตลาดเออร์โก้นะฮะคือตลาดร่วมทุนเออร์โก้ เอาเอามาใช้เป็นประโยชน์นะฮะ
แล้วนะยางไปขายต่างประเทศมันมากกว่านี้
มันถูกกดราคาอยู่ในประเทศไทย
อย่างนั้นผมว่าเราอย่าให้เขากดราคา
วันนั้นเราประชุมเมื่อวันที่เจ็ดวันที่แปดยางก็ขึ้น
ขึ้นทันทีแล้ววันจันทร์วันนี้แหละผมว่าอยากขึ้นอีก
นั้นอะไรก็ได้ไม่มีลบหรอก
เพราะก่อนมันลบมาจะลงมาตั้งแต่เดือนมกรามาเรื่อยๆเนี่ย

ตอนนี้ถ้าขึ้นพอยางขึ้นคนก็แย่งกันซื้อยางอีกสองเดือนก็หมดแล้ว
ในอนาคตถ้าเราช่วยกันทำร่วม
ใช้กลไกของรัฐออกมาบริหาร จัดการครับ
ไม่ใช่ไปนั่งรอวันเพื่อเพื่อยางราคาตกหรือน้ำมันราคาลงอะไรอย่างนี้

การบริหารจัดการไม่ต้องเฉียบขาด
ช้กลไกที่มันมีอยู่ในมือออกมาทำงานครับ เอาละครับ
นี่ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับของประธานสภาเกษตรกรสวนยางแห่งประเทศไทย
คุณอุทัยสอนหลักทรัพย์ขอบคุณมากนะครับ ส่วนความคืบหน้าของประเด็นต่างๆ
ข้อหาบรือของคณะกรรมการที่กระทรวงเกษตร
เชิญไปหาบรือกันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามให้ทราบกันอีกครั้งนะครับแต่ว่า